คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
ผู้ติดเชื้อก็ยังคงสูงนะฮะ
เพราะว่าวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพัน กว่ารายนะครับ
อยู่ที่ตัวเลขที่สบคแถลงออกมานะครับ
ว่าประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ราย
ส่วนตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะฮะอยู่ที่สิบสองรายนะครับ
แล้วก็ดูตัวเลขของผู้ที่ยังคงรักษาอยู่นะ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ

ซึ่งเป็นบริษัทในเครือปตทครับ
นำมาขายให้กับประชาชนในราคาชุดละ สี่สิบแปด บาท
คุณเชื่อไหมว่าคนไปซื้อกันเยอะเลยนะครับแล้วก็แค่ชุดละสี่สิบแปดบาทคนหาซื้อ

แต่เขาจำกัดนะคะว่าคนนึงเนี่ยซื้อได้ร้อยชุดใช่ครับ
ใช่ฮะนี่ฮะประชาชนค่อนข้างตื่นตัวเลยนะครับ
แล้วก็ออกมาซื้อไม่เกินร้อยชุดนะฮะ
เปิดขายตั้งแต่วันนี้ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ
จนถึง สิบเจ็ด มกราคมตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนกว่าของจะหมดนะครับ
ขณะที่ออยองค์การอาหารและยานะครับ

เพื่อเพิ่มมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ระลอก ห้า
ซึ่งพอองค์การเพศสัตว์ให้สัมภาษณ์

จากเดิมที่เคยจำหน่าย สี่สิบ บาทต่อชุดนะครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าก็เตรียมมีการส่งมอบเพิ่มอีก ห้า ล้านชุดนะครับ
คาดว่าราคาจะถูกลงอีก
สำหรับช่องทางที่คุณผู้ชมจะซื้อได้

ได้รับอนุญาตจากออยพร้อมจัดส่งถึงบ้านแล้ว
หรือว่าที่ร้านขายยาของอพองค์การเพศสัตว
ที่สาขาราชเทวีสาขายศเสสาขาจรรย์สนิทวงศ์

แล้วก็สาขาเวชศาสตร์เขตร้อนด้วย
และอีกหนึ่งจุดฮะสาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับ